มาดูอีกเหตุหนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่อุดรธานี
นักศึกษาสาวถึงกับตกใจนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งทั้งดมกาวแล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยตนเอง
บริเวณริมรั้วของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
เลยแจ้งตำรวจขณะตำรวจไปจับกลุ่ม
เห็นคาตาเหมือนกันว่าทั้งดมกาวและช่วยตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีตรวจสอบริมรั้วมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
หลังได้รับแจ้งจากนักศึกษาและชาวบ้าน
ว่าพบชายหนุ่มคนหนึ่งสูดดมสารระเหยและสำเร็จความไคร้

ขณะตำรวจเข้าตรวจสอบพบชายคนดังกล่าวไม่สวมเสื้อ
นุ่งกางเกงขาสั้นสีแดงนั่งอยู่ในตู้โทรศัพท์เลย
มือข้างหนึ่งยังดมสารระเหยอยู่เลยนะ
มือข้างหนึ่งยังสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองอยู่เลย
ขณะที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยนะฮะ

ทราบชื่อต่อมาก็คือนายมนตรีพลคุณอายุ สามสิบสาม ปี
จากการสอบสวนนายมนตรีก็ให้การว่า
ช่วงเช้าเดินเก็บของเก่าตามถังขยะ
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
พร้อมกับสูดดมกาวไปเรื่อยจนมึนเมา
เมื่อถึงตู้โทรศัพท์สาธารณะ
หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
นักศึกษาสาวขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปมา

แล้วก็ถูกตำรวจจับคามือ

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาใช้สารระเหยบำบัดความต้องการของร่างกาย

แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งคือบำบัดความต้องการของร่างกาย

และกระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
ก่อนที่จะนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ